ตอนที่เกิดเหตุการณ์ จากคลั่งกราดยิงที่โคราช
ตอนนั้นแน่นอนว่าทุกคนก็โอ้โหมันเป็นเหตุใหญ่ที่เราก็หวาดกลัวกันนะนะ
หลังจากนั้นสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ยิงปืนอยู่ในร้านขายชุดกีฬาในซอยจุฬาสิบ

โอ้โห คนกรุงเทพก็แบบ นะสุดท้ายแล้วเขาก็คลุ้มคลั่งของเขาเอง ตกใจกันมาก
อยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ไประงับเหตุกันได้
ปรากฏว่าวันนี้ผู้ชายคนนี้ที่เคยก่อเหตุในวันนั้นเสียชีวิตอยู่ในร้านของตัวเองนะฮะ
เขาเป็นเจ้าของร้านนะครับ วันนี้ตำรวจแล้วก็ ชุดกู้ภัยนะครับ
ไปตรวจสอบ อาคารที่เป็นอาคารที่เป็นร้านขายชุดกีฬา ในพื้นที่ซอยจุฬาสิบถนนพระรามหก
เขตปฐุมวันกรุงเทพเป็นอาคารพาณิชย์สูงสองชั้นจำหน่ายชุดแล้วก็อุปกรณ์กีฬา
อยู่ข้างสนามสุพัชลาศัยฮะ ในร้านมีศพของนายเอกชัยจารึกศิลป์อายุสี่สิบห้าปี
ที่เป็นเจ้าของร้านนายเอกชัยหรือว่าเสียยอดนะฮะสภาพศพสวมเสื้อกล้ามกีฬาสีเทา
กางเกงขาสั้นสีเหลืองนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่เก้าอี้ทำงาน นี่ฮะสอนอปทุมวัน
แล้วก็ทางป่อเต็กตึงนะฮะที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ มีเพื่อนสนิท ของเสียยอด
ที่มาเจอศพคนแรกนะครับ ชื่อนายธีรศักดิ์ชาญยนต์พัฒนากุลอายุห้าสิบปี
บอกว่านายเอกชัยเสียยอดเนี่ยนัดกับเขาว่าจะไปรับภรรยาที่ต่างจังหวัดด้วยกัน
วันนี้นายธีรศักดิ์ก็เลยมาหามาถึงก็เห็นนายเอกชัยนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานนะ
แต่พอเข้าไปดูใกล้ใกล้ ดูเนื้อตัวแบบโอ้โหเขียวคล้ำหมดแล้วก็เลยคิดว่าเสียชีวิตแน่นะครับ
ก็ออกมาจากร้านแล้วไปแจ้งตำรวจนะครับคาดว่าจะเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
เพราะว่าผู้ตายเขามีโรคประจำตัวเยอะทั้งเบาหวานแล้วก็ความดัน
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าการเสียชีวิตก็คงมาจากโรคประจำตัวนะครับ
เพราะว่าในร้านไม่มีร่องรอยการรื้อค้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ผู้ตายก็ไม่มีบาดแผลตามร่างกายเจ้าหน้าที่ก็เอาศพส่งไปยังสถาบันนิติเวศ
โรงพยาบาลจุลาลงกรนะครับเพื่อจะได้ชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ตอนนี้นำศพส่งไปชนะสูตรก่อนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นจะติดต่อให้ญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
นายเอกชัยจารึกศิลป์หรือว่าเสียยอดถ้าท่านยังจำกันได้นะครับ
เคยก่อเหตุใช้ปืนกราดยิงสี่สิบกว่านัด
ในร้านแห่งนี้แหละฮะอาคารพาณิชย์แห่งเนี้ยที่ขายเครื่องกีฬาของตัวเองเนี่ย
เมื่อเช้าสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากเกิดเหตุกราดยิงที่ห้าง แล้วก็พื้นที่ต่างที่นครราชศรีมาได้หนึ่งสัปดาห์
ตอนนั้นชาวโบ้งชาวบ้าน นะวัยลงวัยรุ่นแถวนี้ก็ตื่นตกใจกันหมด
ร่องรอยรูกระสุนตั้งแต่ก่อเหตุกราดยิงเมื่อครั้งที่แล้วเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์นี่ยังอยู่เลยฮะเนี่ยฮะ
ตอนนั้นอรินทราชต้องมาฮะชุดอรินทราชยี่สิบหกเนี่ยต้องมาระงับเหตุอยู่นานนับชั่วโมง
จะเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์ได้แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนในวันนั้น
อันนี้คือภาพในวันนั้นนะฮะตอนนั้นไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
แรงจูงใจในการก่อเหตุตอนนั้นทางครอบครัวก็คาดว่าจะมาจากปัญหาเรื่องของธุรกิจ
ก็เลยเกิดความเครียดแล้วก็ยิงปืนระบายอารมณ์แต่ครั้งนี้เนี่ยนัดเพื่อนเอาไว้ ว่าเดี๋ยวจะไปรับภรรยาด้วยกัน
สุดท้ายเพื่อนมาหาตอนเช้าอ้าวเสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะทำงานแล้ว